ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายลวดที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการเมื่อวานนี้นะฮะ
เชื่อว่าท่านคงเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดกันแล้วนะครับเพราะว่า
เราก็ถามหากันอยู่ว่าจักรยานยนต์ที่ขี่ย้อนสอนสองคันนี้เนี่ยคือ

หรือว่าเขาจะคิดว่าเขาไม่ได้มีส่วนผิด

รู้ไหมว่าการขี่ย้อนสอนเขามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่เนี่ยฮะภาพเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็น
จักรยานยนต์ที่ขี่กันมาสองคนเนี่ยเขาขี่มาตามทาง
แล้วเจอรถย้อนสอนเขาก็หักหลบหักหลบเสียหลัก

ชนท้ายรถเก่งคันนี้ฮะสีขาว
บาดเจ็บหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งนะครับ

วันนี้ครับสพเมืองสมุทรปราการตามตัวได้หนึ่งแล้วนะฮะ
จักรยานยนต์ที่ขี่ย้อนสอนมาสองคัน
ก็คือคันที่เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างครับ
นายสมศักดิ์ป้อมทองอายุห้าสิบสี่ปี
มาพบเจ้าหน้าที่สพเมืองสมุทรปราการแล้ว
ยอมรับว่าตัวเองขี่รถย้อนสอนจริง
นะขณะที่เกิดเหตุตามกล้องวงจรปิดเนี่ย

ว่ามีรถจักรยานยนต์คันนั้นเนี่ยขี่มา
แต่ก็เห็นว่าขี่มาตามปกติไม่คิดว่าหลังจากผ่านกันไปเนี่ย
มันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นถึงขั้นเสียชีวิต
พอเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแล้วเขาก็เห็นข่าวตามสื่อต่าง
ก็รีบมาพบตำรวจทันทีนายสมศักดิ์ยอมรับว่ารู้สึกผิด
แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะแล้วก็พร้อมจะไปขอโทษกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
สพมสมุทรปราการแจ้งข้อหานายสมศักดิ์สี่ข้อหานะครับ
มีเรื่องการขี่จักรยานยนต์ย้อนสอนเนี่ยแหละฮะ
เรื่องการ ขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียหายและ บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
แล้วก็เรื่องการขับขี่รถเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่หยุดให้ความช่วยเหลือ
นี่นะครับสี่ข้อหาด้วยกันตามนี้นะครับ
อีกคันนึงยังตามตัวไม่เจอนะฮะสำหรับคันที่ขี่นำหน้าไปครับ
ก่อนหน้าจักรยานยนต์คันนี้ยังหาไม่เจอนะครับ
ส่วนนางสาวนุชนาธิ์ที่เสียชีวิตนะครับ บ้านพักอยู่ในซอยโนรีสิบสามทับหนึ่งนะฮะ
สามีเนี่ยบอกว่าอยู่กันสามคนนะมีตัวสามีคือนายเฉลิมนะ
มีลูกสาวนะครับแล้วก็มีภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้ว
มีหลานอีกคนนึงด้วยที่หน้าห้องเช่ายังมีรถขายทอดมันจอดอยู่นะฮะ
คือภรรยาเขาเนี่ยปกติจะขี่จักรยานยนต์ไปตลาดปากน้ำ
ซื้อเนื้อทอดมันแล้วก็ไก่มาเตรียมทอดขาย
ใช้เส้นทางถนนสายลวดเส้นทางที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นประจำ
พอรู้ข่าวเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าแค่เจ็บ
รีบไปหาที่โรงพยาบาลปรากฏว่าเอาภรรยาเสียชีวิตแล้ว
จริงแล้วเราคนเสียไปแล้วนะครับเราให้อภัยเขาครับ
แต่ทีนี้ก็อยากจะให้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่ผม ไม่มีเลยครับ
ทางวัดจากการออกจากศพออกจากโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ครับ
ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็เข้าวัดเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายหลายอย่าง
เราไม่มีตังค์สำรองเลยครับผม
เฉลิมเขายังนำสมุดบัญชีเงินฝากมาให้คุณนำโชค
ผู้สื่อข่าวของเราดูนะฮะยืนยันว่าเนี่ยฮะเขายากจนจริง
ภรรยาเขาเองเนี่ยความจริงแล้วก็เป็นมะเร็งอยู่ด้วย
ต้องทำคีโมด้วยแล้วก็ต้องทำมาหากินในการช่วยกันดูแลครอบครัว
ที่วัดในสองวิหารนะครับ ครับ ค่ะ